ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของคดีรับจำนำข้าว
ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วคุณเขมสอน
ถึงเวลานัดที่คุณยิ่งลักษณ์จะต้องไปสาร

ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าเดินทางไปถึงแล้ว
แต่ว่าผู้สื่อข่าวที่อยู่ที่บริเวณหน้าศาลบอกว่า

ตอนนี้บรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไร
เราจะไปติดตามจากคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์

ถึงจะถึงกำหนดของการเข้าห้องพิจารณาคดีนะครับ
แต่มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้เรื่องของการนัดเช้านัดบ่ายอะไรพวกนี้นะครับ
เอาเป็นว่าณขณะนี้เรากำลังรออยู่ว่านางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
จำเลยในคดีปล่อยประละเลยให้เกิดความเสียหายในโครงการ
รับจำนำข้าวจะเดินทางมาถึงเมื่อไหร่นะครับ
แต่ว่ามีคนหนึ่งครับคุณชายรัฐคุณเขมสอนครับ
ที่เดินทางมาสังเกตการณ์ในวันนี้และเราก็จะได้พูดคุยกันไปด้วยเลยนะครับ
อยู่ข้างๆผมแล้วครับคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับ

สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ สวัสดีครับคุณชัยรัตน์คุณเขมสอน ครับครับ
ผมมารายงานเช่นเดียวกับคุณภาคภูมิครับผู้สื่อข่าวจำนวนมากครับ
ที่อยู่ในบริเวณหน้าสารดีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง

นางสาวยิ่งรักท่านเดินทางออกจากบ้าน หรือยัง

ในขณะนี้ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวจำนวนมากครับรออยู่ที่หน้าบ้านท่าน
ทางนี้ตำรวจจากภูทรภาคแปด ครับ
ก็ควบคุมกำลังทั้งในและนอกอาคาร คุณบุญทรง วันนี้มีสองคดีนะ
คุณภาคภูมิทั้งสองคดีคือคดีแรกเป็นคดีเรื่องข้าว จี ทู จี
ระบายข้าว ว่าทุจริตในการระบายข้าว ระบายข้าว
อ่านะครับอันนั้นคือคดีของคุณยิ่งรัก และอีกคดีหนึ่งของคดีคุณบุญทรง
ระบายข้าว คุณยิ่งลักษณ์ปล่อยปละละเลย อ่าระบายข้าว จี ทู จีอ่า
คุณยิ่งรักปล่อยประละเลยสองคดีนะครับ คดีเช้ากับคดีบ่ายแต่ ครับ
เนื่องจากสองคดีนี้มีความเกี่ยวข้องกันล้วนเกี่ยวข้องกับเรื่องข้าว
เออทำไมศาลท่านนัดวันเดียวกัน ศาลท่านนัดวันเดียวกันเพื่อความสะดวก
ในการดูแลเพราะเข้าใจว่ามีทั้งมวลชนนะฮะกำลังตำรวจ
ซึ่งจะต้องมาดูแลก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับมาตัดสินทีละวันสองวัน
ก็ต้องมีกำลังเข้ามาอยู่โดยตลอดครับนะครับคุณชูวิทย์คาดว่า
ถ้ารักษณะของการนัดคดีพร้อมกันในวันเดียวแบบนี้สารท่านนัดเก้าโมง
แต่ว่าการอ่านคำพิพากษาท่านต้องแยกห้องไหมฮะหรือว่าคนที่อ่านที่หลังยังต้องรอ
รออยู่อีกห้องนึงหรือว่าสามารถฟังไปพร้อมๆกันหรือว่ายังไง
ผมว่าเนื่องจากเป็นคนละคดีกันศาลท่านคงจะอ่านทีละคดี
นะครับเพราะแต่ละคดีนั้นล้วนเป็นคดีสำคัญถามว่ามีความเกี่ยวเนื่องกันไหม
เกี่ยวเนื่องกันแน่นอนครับ แต่เนื่องจากเป็นคนละคดีนะครับ ครับ
จำนวนจำเลยจำเลยเนี่ยในคดีของคุณบุญทรงมีทั้งหมดยี่สิบแปด
ใช่ ครับ อ่า อยู่ในคุกเสียหนึ่ง หายไปสอง ก็เหลือยี่สิบห้า
ตอนนี้ทยอยเดินทางมาเพราะว่านัดกันไว้ตอนเช้า ศาลท่านจะอ่านคำพิพากษา ครับ
ซึ่งมีองค์คณะทั้งหมดเก้าท่าน ในแต่ละคดีครับ ในแต่ละคดี
เพราะว่าสารดีกาเนี่ย องค์คณะเก้าท่านซึ่งได้รับการคัดเลือกมาจากที่ประชุมสารดีกา
ครับ ก็ใช้คะแนนตัดสินกันเป็นคะแนน ครับ เป็นเสียงข้างมาก
องค์คณะเก้าท่าน ไม่มีทางเสมอ เพราะเลขคี่ อ่าเก้าท่าน เก้าท่าน
ถูกไหมก็แปดหนึ่งอ่าเก้าศูนย์เจ็ดสองนะฮะหกสามอ่า
อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมครับคือไม่มีเสมอกันมาสี่สี่ห้าห้า
ไม่มีฮะนะครับส่วนคดีตอนบ่ายที่ว่านัดกันกับคุณของ
ของคุณยิ่งรัก คุณยิ่งรักนะฮะคุณยิ่งรักจะมาก่อนก็ได้ ครับ
นะครับเชื่อว่าศาลท่านอาจจะให้มาก่อนนะครับเพราะ คดีเกี่ยวพันกัน
แต่พิจารณาแยกกันครับ ครับ อืม ครับก็สามารถอุทธรณ์ได้นะครับ
ตามหลักของกฎหมายใหม่แต่ว่าไม่ใช่คดีย้อนกลับไปที่สารอุทธรณ์นะฮะ
คือวันนี้เป็นการพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ เมื่อก่อนอุทธรณ์ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ให้อุทธรณ์ได้
คืออุทธรณ์ไปที่ที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกา โอ้โหเมื่อก่อนคุณภาคภูมิ ครับ
อุทธรณ์ไม่ได้ก็ต้องนั่งรถคันนี้แหละครับ นะครับ ที่อยู่ข้างหลัง
อันนี้เขามาเตรียมการนะฮะยังไม่ทราบนะครับว่าคำพิพากษาจะเป็นอย่างไร
แต่ทางกรมราชธรรมเขาก็ต้องเตรียมความพร้อม นะครับ ครับ
เพราะว่าสารดีกาเนี่ยก็ตัดสินมาหลายหลายคดีด้วยกันคุณภาคภูมิ ครับ
มีทั้งลง มีทั้งรอ มีทั้งยก นะครับอ่า ครับ
ที่ว่าเป็นสารที่สามารถจะอุทธรณ์ได้ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ
ไหนบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยอุทธรณ์ไม่ได้ คือเราใช้รัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์แล้ว ครับ
เป็นรัฐมนุนใหม่ครับท่านผู้ชมครับก็จะสามารถที่จะให้อุทธรณ์ได้
ภายในสามสิบวัน โดยยึดหลักตามเรื่องของหลักสิทธิเสรีภาพ
อะไรพวกนี้นะครับความเท่าเทียมความเสมอภาค
ที่สำคัญอยากจะบอกอีกนิดนึงว่าที่อุทธรณ์ได้เนี่ย
ก็เพราะว่าไม่อยากให้ต่างชาติเขามองว่าโอ้โหเป็นสารเดียว
ไม่สามารถจะแก้ตัวได้ดูแล้วมันเหมือนกับจะไปจำกัดสิทธิ
มนุษยชนอย่างที่คุณภาคภูมิว่าก็เลยให้มีการอุทธรณ์ได้
พรบประกอบรัฐมนูลคือกฎหมายลูก ครับ
ยังไม่ได้ออกมาเสียทั้งหมด ดังนั้นรายละเอียดเกี่ยวกับการอุทธรณ์เนี่ย
ก็ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาอีกต่อไปครับ
เดี๋ยวจะให้คุณชัยรัฐกับคุณคำสอนเผื่อถามคุณชูวิทย์เพิ่มเติมนะครับ
เดี๋ยวผมถามผ่านให้กันแล้วกันเพราะว่าคุณชีวิตอาจจะไม่ได้ยินเสียงทางสถานีนะครับ

ครับคุณภาคภูมิครับตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณแค่สิบห้านาที
ก่อนที่จะถึงเวลา เก้านาฬิกาซึ่งเป็นเวลาที่ศาลนั้นนัดหมายให้คุณยิ่งลักษณ์มานะครับ
ทีนี้มีมวลชนจำนวนมากเนี่ยที่ไปรออยู่ที่บริเวณริมถนนใหญ่
ตอนนี้นี่ทีมงานของคุณยิ่งรักยังยืนยันเหมือนเดิมไหมครับ
คุณยิ่งลักษณ์จะเดินพบปากกับทางด้านของมวลชนก่อนที่จะเดินมาที่บริเวณศาล
เพราะว่าตอนนี้เวลาเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วครับ
คือตอนนี้เนี่ยกระแสข่าวที่เราอยู่ณศาลดีกาที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
ออกมาเยอะแล้วก็หลากหลายช่องทางมากนะครับคุณชัยรัฐ
แต่เอาเป็นว่าณขณะนี้ บริเวณหน้าอาคารศาลที่เห็นอยู่ข้างหลัง
เรายังไม่เห็นคุณยิ่งลักษณ์นะครับแล้วก็ยังไม่มีรายงานข่าวชัดเจน
ว่าตกลงตอนนี้คุณยิ่งรักออกจากบ้านหรือยัง
ถ้าออกจากบ้านแล้วตอนนี้ไปถึงไหนอย่างไรแล้ว
ถ้ามาถึงศาลเวลาก็ใกล้เวลาจะถึงเวลาเก้านาฬิกาที่ศาลให้เข้าห้องพิจารณาคดีก็
ไม่แน่ใจว่าคุณยิ่งรักจะลงไปพบปากกับมวลชนที่อยู่ด้านหน้าหรือเปล่า
คุณชุวิตมาสังเกตว่าการวันนี้ก็น่าจะเห็นอยู่ที่ด้านหน้า
ครับด้านหน้าเขากันพื้นที่ให้สำหรับมวลชนที่มาให้กำลังใจ
แยกต่างหากออกไปจากพื้นที่ขอบเขตของศาลนะครับก็คง
เวลาเดินทางมาเนี่ยก็อาจจะเลือกไม่ผ่านก็ได้นะครับหรือเลือกผ่านก็ได้

พร้อมกันกับจำเลยในคดีแรกในช่วงเวลาประมาณเก้าโมงหรือเปล่า ตรงนี้เราก็ เพราะฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์ อ๋อไม่จำเป็นครับเป็นคนละคดีกัน
อาจจะมา มา เที่ยงบ่ายก็ได้ มาทีหลัง ใช่ครับใช่ครับอาจจะมาทีหลังก็ได้ ครับ
ซึ่งคำพิพากษาที่อ่านก็คงต้องใช้เวลา
คุณภาคภูมิคงไม่ได้อ่านคำพิพากษาตัดสินเลย
เพราะว่าจะต้องย้อนพูดเรื่องสำนวนเรื่องคำฟ้องเรื่องอะไรต่าง
จนกระทั่งคงใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่
ครับ ทางสถานีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ครับ
คุณภาคภูมิคุณชูวิทย์คะตอนนี้ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วนะคะ
เหมือนที่คุณภาคภูมิและคุณชูวิทย์พูดเมื่อสักครู่นี้แหละ
ตอนนี้กระแสมันมาเยอะจริง
ตกลงแล้วเรามีข้อมูลที่ชัดหรือยังคะ
ว่าตกลงแล้วอดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยสามารถไปศาลหลังอ่านคำตัดสิน
หรือยังคงยืนยันว่าต้องรายงานตัวเก้าโมงเช้าคะ
คุณเขมสอนก็ถามเราผ่านมาทางสถานีว่าเออมีความชัดเจนหรือมีข้อมูลที่ยืนยันได้ไหม
ตกลงคุณยิ่งรักต้องมาเก้าโมงหรือว่ามาตอนไหนก็ได้
คือขอให้มาทันในช่วงเวลาที่จะอ่านคำพิพากษาของตัวเอง
ครับคืออย่างนี้ครับ คดีเนี่ยวันนี้เนี่ยมันสองคดีนะครับ
ทั้งสองคดีเนี่ยมีจำเลยเนี่ยแตกต่างกันคดีแรกก็คือเป็นคดีคุณบุญทรง
มีจำเลยทั้งหมด ยี่สิบแปด คน ส่วนคดีคุณยิ่งลักษณ์มีคุณยิ่งลักษณ์คนเดียวคนเดียว
ดังนั้นสองคดีเนี่ยถามว่าแยกจากกันไหมแยกจากกันครับ
แต่เนื่องจากเนื้อหาในสำนวนเนี่ยในในคำฟ้องเนี่ย
มีการเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันเพราะเป็นคดีที่เรื่องเกี่ยวกับข้าว
โครงการจำนำข้าวการระบายข้าวนะครับซึ่งมีความเสียหายเนี่ยก็หลายแสนล้าน
ดังนั้นถามว่าแยกกันไหมแยกกันครับมีการพิจารณาคดีที่แยกกัน
และสารก็ อาจจะใช้เวลาแตกต่างกันเพราะแต่ละคดีนั้นใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะ
เนื่องจากคำฟ้องเนี่ยมีมีจำนวนมากครับ ดังนั้นผมเชื่อว่านะคุณยิ่งลักษณ์สามารถ
อันนี้คือมุมมองที่คุณชูวิทย์มองนะครับ แต่ว่าความชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวถ้าตรวจสอบได้
เราเช็คเพิ่มเติมให้มีคุณบุญทรงที่เดินทางมาถึงแล้วแน่นอนแล้วเนี่ยนะครับ

เรามีเสียงสัมภาษณ์ของคุณบุญทรงก่อนจะเข้าไปในศาลด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวฟังเสียงคุณบุญทรงที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ

ตอนนี้เราก็สิ่งแรกคือเตรียมที่จะยื่นประกันนะฮะ
เราก็เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับ
ส่วนทรัพย์ที่ถูกอายัดเป็นการอายัดซ้อนจากกรมบังคับคดี
ซึ่ง ศาลฎีกาเนี่ยยังมีคำสั่งอายัดคาไว้อยู่
เพราะฉะนั้นก็ ไม่น่าจะมีอะไรติดขัดนะครับ
แล้วก็หลังจากยื่น ประกันตัวเราก็คงจะไปรอยื่นอุทธรณ์ภายในสามสิบวันตามกฎหมาย
ไม่ได้คิดไปถึงจุดตรงนั้นครับ ทรงบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมั่นใจว่าตัวเองได้ชี้
แจงต่อสารหักล้างข้อกล่าวหาต่างๆอย่าง
เต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาล
อันนี้คุณบุญทรงให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับอันนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดในขณะนี้นะครับ
ตอนนี้ก็เหลือรอคุณยิ่งรักนะครับด้านหน้าประตูทางนู้นเนี่ยนะครับ
ที่เป็นทางเข้ามาทางอาคารศาลการจราจรเนี่ยติดขัดมากนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงมาจากบริเวณแถวนี้นะครับ
แล้วเราพอจะเห็นภาพความชัดเจนยังไงเนี่ยจะรายงานกลับเข้าไปยังสถานีอีกครั้งหนึ่งนะครับ